เราจะไปติดตามความคืบหน้าในการควบคุมตัว
ผู้ต้องหาในคดีชิงทองลบบุรี

และหลังจากนั้นก็จะมีการนำตัวของผู้ต้องหารายนี้
เรือนจำพิเศษกรุงเทพมนคร
ดังนั้นติดตามได้จากทีมข่าวของเรา
ซึ่งรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบถึงสถานการณ์ล่าสุดนี้
ติดตามได้จากคุณวิมลวันธรรมพักดี
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดสถานการณ์นะครับ

ในตอนนี้นะคะผู้ต้องหามีการถูกควบคุมตัว
ไปที่สารอาญารัชดาพิเศษ
เพื่อที่จะฝากขังผลัดแรกนะคะ
โดยมีเวลาสิบสองวันตั้งแต่วันนี้
จนถึงวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
โดยมีการควบคุมตัวไปโดยหน่วยฮานุมานค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศสดในตอนนี้เลยค่ะ
ที่เราเห็นอยู่นั้นนะคะก็เป็นรถที่
เป็นขบวนของตำรวจกองปราบปราม
ที่ควบคุมตัวนายประสิทธิชัยเขาแก้ว
ผู้ต้องหาคดีชิงทอง ในพื้นที่จังหวัดรบบุรีนะคะ
โดยหน่วยที่มีการควบคุมตัวไปนั้นก็คือหน่วยฮานุมาน
ใช้กำลังกว่าสิบนายนะคะในการคุมตัวไปที่

เพื่อที่จะฝากขังครั้งแรกเป็นเวลาสิบสองวัน
ก็คือวันนี้นะคะยี่สิบสามมกราคม
ไปจนถึงวันที่สามกุมภาพันธ์
ด้วยความผิดที่จะมีการฝากขังในวันนี้นะคะ
ก็คือในความผิดฐานฆ่าผู้อื่น
รวมไปถึงชิงทรัพย์รวมทั้งหมดนั้นแปดข้อกล่าวหาด้วยกัน

พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามบอกว่า
ในการยื่นคำร้องขอประกันตัว
จะมีการคัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ
ในการยื่นคำร้องฝากขังในวันนี้
เนื่องจากว่าคดีที่เกิดขึ้นนั้น
เป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญ
โดยเกรงว่าผู้ต้องหาอาจจะมีการหลบหนีได้

ตำรวจก็จะไม่มีการอายัดตัวนายประสิทธิชัย
กลับมาสอบปากคำที่กองปราบปราม
แต่นายประสิทธิชัยนั้นจะถูกควบคุมตัว

กรุงเทพมหานครตามขั้นตอนนะคะ
ขณะที่มีการนำตัวนายประสิทธิชัยออกมาจากกองบังคับการปราบปราม
ถูกควบคุมตัวโดยหน่วยฮานุมานจำนวนกว่าสิบนาย
หมวกแก๊ปปิดบังใบหน้า ซึ่งผู้สื่อข่าวได้พยายามสอบถามนะคะ
ถึงเหตุจูงใจแรงจูงใจต่างๆรวมไปถึงสุขภาพร่างกายที่วันนี้
มีแพทย์มาตรวจร่างกายก่อนที่จะฝากขังตามขั้นตอน
แต่นายประสิทธิชัยก็ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์หรือพูดจาใดกับทางด้านของสื่อมวลชนนะคะ
สำหรับกรณีการจับกลุ่มนายประสิทธิชัยนั้น มีการจับกลุ่มได้เมื่อวันที่
ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้ก่อนที่นายประสิทธิชัยจะเข้าไป
ยังโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ เพื่อที่จะไปทำหน้าที่
ผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งนั้นแต่ว่าถูกควบคุมตัวได้เสียก่อน
จากนั้นเวลาประมาณยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะมีการควบคุมตัวได้ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ย
ก็มีรายงานเมื่อวานนี้มีรายงานว่าครูปอยซึ่งเป็นภรรยาของผู้ต้องหา
ซึ่งตำรวจเนี่ยเชิญตัวมาสอบสวนก็ยอมเปิดปากว่าทองคำทั้งหมดนั้น
อยู่ที่บ้านของตัวเองในพื้นที่จังหวัดลบบุรี
หลักฐานชิ้นสำคัญทั้งตัวของทองคำรูปภัณฑ์ที่ปล้นมาได้ยี่สิบแปดบาทนะคะ
รวมไปถึงอาวุธปืน กระสุน หลักฐานเหล่านั้นก็สามารถที่จะบ่งชี้ถึงความผิด
ของนายประสิทธิชัยได้ก็ทำให้การทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่ร้านทองโอโลร่าในห้างสรรพสินค้าโรบินสันไม่จำเป็นต้องดำเนินการก็ได้นะคะ
นี่เป็นคำยืนยันจากทางของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ขณะเดียวกันจากการสอบถาม
ตำรวจที่ทำหน้าที่ในการสืบสวนคดีนี้เราก็ได้มีการไปพูดคุย
ยืนยันว่านายประสิทธิชัยนั้นเป็นเป้าหมายแรกที่ เจ้าหน้าที่มีการสืบสวนและ พิสูจน์ทราบตัวจริงนะคะ
ว่าเป็นผู้ต้องหาแต่เนื่องจากว่าขณะนั้น
ไม่ได้มีพยานหลักฐานที่ชัดเจนก็ทำให้ต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานที่เกิดขึ้น
จากนั้นการสืบสวนทางอากาศก็เกิดขึ้นค่ะโดยพนักงานสอบสวน
โดยพนักงานสืบสวนได้ลงพื้นที่ ติดตามกล้องวงจรปิดในเส้นทางต่างๆนะคะ
จนกระทั่งพบ รถจักรยานยนต์ต้องสงสัย ออกจาก ห้างโรบินสันไปนะคะ

ขณะเดียวกันจักรยานยนต์รายนี้ค่ะมีการถอด อุปกรณ์บางอย่างออกจากร่างกายนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นหมวกไหมพรมที่ใช้ปิดบังใบหน้า เสื้อคลุม
เพราะว่าวันที่เกิดเหตุนะคะนายประสิทธิชัยเนี่ย
ใส่เสื้อ สองชั้นนะคะมีกางเกงสองชั้นเสื้อสองตัวกางเกงสองตัว
ถอดแล้วก็สามารถที่จะขับรถต่อไปได้
และก็นำรถไปคืนให้กับพ่อตาซึ่งบ้านอยู่ไม่ไกลจากโรบินสันเช่นเดียวกันนะคะ
แหล่งข่าวก็ยังบอกกับทีมข่าวของไทยรัฐทีวีด้วยค่ะว่าในครั้งแรกที่เจอหมวกไหมพรมที่ใช้ปกปิดใบหน้านั้น
ทางพนักงานสอบสวนทางชุดสืบสวนเองก็ไม่มั่นใจมากนักนะคะเนื่องว่า
เนื่องจากว่าภาพที่ปรากฏในกล้องวงจรปิด ไม่เหมือนกับที่พบแต่อย่างใด
อีกทั้งการ พบหมวกไหมพรมก็ได้มาจาก ซาเล้งที่เก็บของแล้วก็พบหมวกนี้อยู่ที่ด้านข้างนะคะ
อยู่ที่ข้างทางก็เลยเก็บมาซึ่งพนักงานสอบสวนก็นำมาประกอบเป็นพยานหลักฐาน
ท้ายที่สุดแล้วทั้งเสื้อผ้าแล้วก็หมวกไหมพรมถูกนำมาให้นายก๊อฟหรือว่านายประสิทธิชัยเนี่ย
ยืนยันซึ่งเขาก็ยอมรับว่าทั้งหมดนั้นก็คือเสื้อผ้าของเขาที่เขาทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุนั่นเองค่ะ
ที่เขาทิ้งไว้ไม่ห่างจากที่เกิดเหตุนั่นเองค่ะ
ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่สารอาญาถนนรัชดาพิเศษแล้วนะคะ ซึ่งใช้เวลาเดินทางไม่ถึงสิบนาที
มีการประสานกับ ห้องฝากขังของสารอาญาไว้ว่าจะนำตัวมาฝากขังในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
แต่เนื่องจากว่าหากปล่อยเวลาเนิ่นนานไปอีกทั้งในขั้นตอนของการสอบปากคำ
การตรวจร่างกายการทำประวัติก็แล้วเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็เลยทำให้
ทางพนักงานสอบสวนนะคะ ตัดสินใจควบคุมตัวมาฝากขัง นะครับ
ก็เห็นอย่างที่คุณผู้ชมได้ชมสดๆเนี่ยนะครับพอพาตัวของนายกอล์ฟผู้ต้องหามาที่ศาลอาญารัชดาแล้วนะครับ
นั่นก็มีพนักงานสอบสวนของกองบังคับการกองปราบ
เขานำตัวมาแล้วเขารออยู่ตรงนั้นด้วยแล้วก็มีเลขานุการสารอาญานะครับ
ก็คือนายชนุดมปิติเริกเป็นผู้ที่รอรับนายกอล์ฟเพื่อขึ้นศาล
มีกองกำลังของตำรวจศาลอีก ยี่สิบ นาย อาวุธครบมือเลยนะครับ
เพราะว่ามีอาวุธปืนลูกซองยาวแล้วก็มีตำรวจของสนพหนโยธิน
ก็วางกำลังรักษาความปลอดภัยอย่างต่อเนื่องนะครับ
ผู้ต้องหาลงมาจากรถด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียด
แล้วขณะที่ถูกนำตัวลงมาเนี่ย
ก็มีเสียงประชาชนที่ไปเฝ้าอยู่แถวนั้น
แม้จะถูกตำรวจกันไว้อยู่ไกล
แต่ก็ตะโกนด่าบอกว่าขอให้โดนประหารขอให้โดนประหาร
ค่ะนะครับเข้าไปได้ไม่นาน
เล่าต่อเนื่องจากที่คุณวิมลวันรายงานมา
เพราะว่าพอมาถึงที่สารอาญานะครับ
ทางสารอาญาก็เสร็จสิ้นในกระบวนการ
จากนั้นเองนะครับคุณผู้ชมไม่นานนะ
เจ้าหน้าที่ราชธรรมคุมตัวนายประสิทธิชัย
ออกจากสารอาญาเพื่อที่จะไปคุมขัง
เรือนจำพิเศษกรุงเทพมนาคอนคือออกไปแล้วนะฮะ

โดยนายประสิทธิชัยใช้สิทธิ์ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชน
บันทึกภาพขณะคุมตัวขึ้นรถตู้ราชธรรมออกจากศาล
ดังนั้นสื่อมวลชนจะถ่ายภาพได้เฉพาะตอนนี้ตอนที่เดิน
เข้ามาในสารอาญาตอนนำตัวมาฝากขังที่สารอาญา
แต่จากสารอาญาขึ้นรถตู้ของราชธรรม
เรือนจำพิเศษกรุงเทพมนคร
เขาไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนถ่าย

พร้อมเต็มที่ในการที่จะรับตัวผู้ต้องหารายใหม่รายนี้
ตั้งแต่ช่วงบ่ายและเดินทางไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ไปหาบรือกับพบเรือนจำพิเศษกรุงเทพมนคร

ซักซ้อมมาตรการในการรับตัวผู้ต้องหา
และกำชับมาตรการในการดูแลความปลอดภัยระหว่างคุมขัง
การใช้กล้องวงจรปิดจับตาในเรือนนอน
เพื่อป้องกันผู้ต้องขังคิดสั้นฆ่าตัวตายนะครับ
แล้วก็หลังรับตัวเข้าเรือนจำแล้วมันจะมีขั้นตอนแบบนี้
นักจิตวิทยาเข้าไปพูดคุยประเมินสภาพจิตใจก่อน
ว่าเครียดมากไหมถ้าเครียดมากต้องดูอย่างใกล้ชิด
ให้ยาระงับประสาทยาคลายเครียด
จากนั้นนำตัวไว้ในแดนแรกรับ
มีพี่เลี้ยงสองคนดูแลอย่าง ใกล้ชิดนะครับ ค่ะ
กลัวผู้ต้องหาอื่นผู้ต้องขังอื่น
ที่เขาอาจจะมีอารมณ์ร่วมต่อข่าวนี้
ทำร้ายร่างกายนายประสิทธิชัยนะครับ
จากนั้นก็ต้องดูสภาพจิตใจเป็นรายวัน
แล้วก็จะดูเรื่องความเป็นอยู่อย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ
คือทางอธิบดีกรมราชธรรมบอกว่า
ที่เขามีการโอนย้ายคดีมาที่กองปราบ
ก็มีการควบคุมตัวที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพดีกว่า
ไม่งั้นถ้าควบคุมตัวที่เรือนจำที่จังหวัดลบบุรี
ซึ่งเป็นเรือนจำเล็กมันจะดูแลยาก

ช่วงเที่ยงเนี่ยก็เขาก็ยังมีสภาพจิตใจที่โอเคอยู่นะ

ก็ได้กินข้าวผัดปลากระป๋องกับไข่เจียวไป
แล้วก็ยังสามารถพูดคุยโต้ตอบกับเจ้าหน้าที่ได้

ก็มีตามภาษาคนถูกจับทั่วไปนี่แหละ
แต่เดี๋ยวต้องดูหลังจากเข้าเรือนจำพิเศษไปแล้ว

ตอนนี้ไปเรือนจำพิเศษกรุงเทพมนคร

ก่อนที่นายกอล์ฟจะถูกพาตัวมาที่กรุงเทพมหานคร

แล้วก็การนำตัวไปฝากขังสารอาญารัชดาเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้ถูกคุมตัวไปทำแผน
คร่าวในการทิ้งของกลางทิ้งเสื้อผ้าต่าง
เนี่ยค่ะจุดแรกที่พาไปเนี่ยนะคะก็คุมตัวไป
ดูจุดที่เขาทิ้งเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันก่อเหตุ
เขาบอกเขาเอาไปทิ้งไว้ที่ป่าย่าข้างทาง
ใกล้กับซอยโยธาธิการลบบุรี
ในตะบนกกโกอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ให้พาไปชี้จุดก็เจอ

เจอเสื้อผ้าของกลางจริงก็คือเสื้อสีดำแขนยาวนะคะ
แล้วก็มีกางเกงด้วยก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อย
สอบปากคำนายประสิทธิชัยเขาก็บอกว่า
พอเขาก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซคันสีแดงนั้นน่ะ
เอาทองที่ขโมยมายี่สิบแปดบาท
โยนทิ้งลงแม่น้ำเจ้าพระยาตรงสะพานบางรจันทร์
หน้าวัดสังฆราชาวาสในอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี
คำให้การแรก ใช่อุ้ยคุณ
เจ้าหน้าที่เขางมหากันทั้งวันเลยนะ งมในแม่น้ำเจ้าพระยากันทั้งวันสุดท้าย
ไม่ใช่ไง เข้ามาเนี่ยโอ้โหมีชุดประดาน้ำมีตำรวจลงงมหากัน
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็มาคุมการค้นหาด้วยตัวเองด้วยนะคะ
เขายังเล่าต่อด้วยว่าพอเขาทิ้งทองตรงจุดสะพานบางรจันทร์แล้วเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ต่อไปที่โรงเรียนในจังหวัดสิงห์บุรี
โรงเรียนที่เขาสอนอยู่อะค่ะแล้วก็เอารองเท้าไปเผา
ไปเผาบริเวณข้างห้องน้ำแถวโรงเรียนนั่นแหละ
ก็ให้พาไปดูแต่ละจุดด้วย
จากนั้นพอเผาของกลางรองเท้ากระเป๋าอะไรเสร็จปุ๊บ
จุดนี้เจอจุดนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเจอนะ

คือเห็นเลยว่ามันมีร่องรอยการเผาไหม้
เจอเศษชิ้นส่วนแล้วก็เจอเศษสายกระเป๋า
ที่เทียบกันแล้วเนี่ยมันคือของกลางจริง

พอมาเผารองเท้าเผากระเป๋าตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ต่อไป ไปที่บ้านพ่อตา
เพราะว่ามอเตอร์ไซคันนี้เป็นของพ่อตา
ขี่ไปคืนถึงบ้านพักตำรวจของพ่อตาเลยนะคะ

เจอทุกอย่างที่เขาเล่ามายกเว้นอย่างเดียว

เจ้าหน้าที่ดำไม่เงยกันเลยค่ะ
คืองมทั้งวันจริงจนสุดท้าย

ภรรยาของนายประสิทธิชัยสารภาพบอกว่า

มันเป็นกระแสข่าวออกมาว่า
ครูปอยหรือว่าภรรยาของนายประสิทธิชัย
เป็นผู้สารภาพเองว่าซุกซ่อนทองไว้หลังคาโรงรถ
ที่บ้านพ่อและแม่ของเธอที่จังหวัดลบบุรี
ข่าวออกมาเป็นแบบนี้
แต่ว่าในความเป็นจริง
แฟนของนายประสิทธิชัยหรือภรรยาของนายประสิทธิชัยเนี่ย
ไม่ได้เป็นคนสารภาพใดทั้งสิ้น

คนก็ตกอกตกใจอ้าวอย่างนั้นครูปอยเนี่ย รู้เห็นเป็นใจหรือเปล่า รู้เห็นหรือเปล่า อืม
สุดท้ายเรื่องจริงแล้วคือนายประสิทธิชัย
เป็นคนสารภาพกับทีมสอบสวนเอง

บอกว่าเขาเอาทองคำยัดใส่ในถุงเท้า
แล้วก็ไปซ่อนไว้ใต้โครงหลังคาที่จอดรถ
ที่บ้านพ่อของนายประสิทธิชัยพ่อของเขาเอง
แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปตรวจสอบณจุดนี้

ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุย อะไรลูกก๊อฟ บันไดอยู่ไหนบันได
ลองดูเดินดูดูด้านข้างนี้ป่ะลองดูนะ บันไดมานี่มานี่บันไดมาเลย
พี่ขึ้นเลยครับไม่ต้องไม่ต้องอะไรเลยครับพี่
มันมาถึงขั้นนี้ไม่ต้องดูแล้วครับ ตรงไหน จะดูเนี่ย จะดูเนี่ย
ตรงไหนตรงไหนตรงนี้นะตรงนี้นะนั่นแหละครับล้วงเข้าไปเลยครับพี่ดึงย่าออก
รัดด้วยยางยืดสีม่วง
ภายในนะครับ มีสร้อยทอง
สุดท้ายเจอจริงนะครับจากคำให้การ
และคำรับสาภาพล่าสุดเมื่อคืนนี้ของนายประสิทธิชัย
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ให้ตำรวจหลงกล
ง่าย หลอกตำรวจว่าโยนทิ้งน้ำ ว่าตัวเองไปทิ้งน้ำ

ในแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งวันทั้งคืน ใช่ครับ
ทุ่มถึงค่อยยอมบอกว่าจริงแล้วมันอยู่ที่ใต้หลังคาโรงรถบ้านพ่อผมเอง

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เทถุงเท้าออกมาเป็นทองจริง

แต่ว่าเมื่อเช้าจากการแถลงทางรองพบตรบอกว่า

แต่ว่าเส้นที่สามสิบสองมันตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
พอเอามารวมกันแล้วก็คือครบสามสิบสองเส้น

ก็จริงตำรวจเองก็บอกว่า
ยังไม่ได้ปักใจเชื่อคำให้การของนายกอล์ฟทุกอย่างนะคะ

ให้การวกไปวนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา

คือตำรวจบอกว่าคำให้การก็ส่วนคำให้การ
แต่ว่าเรื่องของหลักฐาน
เรื่องของการสอบสวนการสืบหาวัตถุพยานต่างเนี่ย

แต่ตำรวจก็เชื่อในเรื่องของการสอบสวน

ใช่ค่ะจนกระทั่งตีหนึ่งเมื่อคืนนี้ค่ะ

ออกจากกองกำกับการท่องเที่ยวจังหวัดลบบุรี
ไปที่ใต้สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา

ตรงนี้คือจุดที่เขาทิ้งซาเลนเซอร์
หรือว่ากระบอกเก็บเสียงของปืนนะคะ

ตำรวจถึงได้นำตัวนายประสิทธิชัย

แล้วก็ติดกล้องวงจรปิดในห้องควบคุมเพิ่มสองตัว
อดส่องดูความเรียบร้อยก่อนที่จะนำตัวฝากขังในวันนี้ค่ะ
ครับคุณอรัชพรได้เล่าถึง
เรื่องของวัตถุพยานต่างนะครับ
ทั้งทองเสื้อผ้าจักรยานยนต์ รองเท้า

ที่พบในรถบีเอ็มของผู้ต้องหา
แต่ไอ้ที่เก็บเสียงเนี่ย
กระบอกเก็บเสียงท่อเก็บเสียงเป็นอีกวัตถุพยานที่ตำรวจกำลังค้นหากันอยู่
ใช่เพราะเขาบอกว่าเขาโยนทิ้งลงไปที่แม่น้ำที่สิงห์บุรี
ตอนนี้ตำรวจก็กำลังหาอยู่นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นอีกวัตถุพยานที่สำคัญอย่างยิ่งที่ตำรวจต้องตามให้เจอให้ได้นะครับ
พูดถึงเรื่องของกระบอกเก็บเสียงก็ต้องพูดถึงปืนนะฮะปืนที่คนร้ายใช้นะครับ
ที่ นายมด รับว่าจ้างโรงงานที่จังหวัดปทุมธานีผลิต โดยผลิตมาทั้งหมด หกสิบ ชิ้น
และจัดส่งสินค้าให้กับสายลับหรือพยานนั่นเองในจังหวัดสิงห์บุรี
ที่สายลับจะมอบท่อเก็บเสียงปืนให้กับผู้ต้องหา
คือต้องบอกก่อนว่าท่อเก็บเสียงนี่แหละค่ะ

เพราะว่าคือจุดที่ทำให้ตำรวจตามตัวเจอว่า
คนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยก็คือนายประสิทธิชัยหรือว่านายกอล์ฟคนนี้
ก่อนนี้มันมีกระแสข่าวออกมาไงว่าเขาตรวจจากเหยื่อที่มันหยด
อยู่ตรงตู้โชว์ทอง
จริงไม่ใช่นะคะตำรวจเมื่อเช้าแถลงแล้วว่า

ให้ตำรวจไปเป็นสายลับไปสอบถามมา
ในวงการของคนซื้อปืนขายปืนชอบปืน
แล้วก็ไปเจอว่านี่แหละเพิ่งขายให้ผู้ชายคนหนึ่งไป
แล้วก็สืบจนเจอว่าก็คือในกอล์ฟ
ก็คือเป็นการสอบในทางลับมาโดยตลอดนะครับ
แล้วก็พบว่านายกอล์ฟเป็นผู้ครอบครองหนึ่งอันนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญเมื่อเช้าที่มีการโฟนอิน
ผู้สิทธิ์ข่าวถามนายกอล์ฟเกี่ยวกับเรื่องของท่อเก็บเสียง
ว่าทำไมต้องใช้ท่อเก็บเสียงนะครับ
บอกว่าที่ใช้เพราะว่าอยากลดเสียงไม่ให้เสียงดัง
กลัวคนแตกตื่นกลัวคนแตกตื่นแต่ไอ้ท่อเก็บเสียงเอามาจากไหน
ก็คือสั่งมาจากเพื่อนรุ่นน้อง
มันก็เลยเป็นสิ่งที่ตรงกันกับที่ตำรวจเขา สืบในทางลับมานะครับ ไปเจอ
อกจากนี้นะครับในเรื่องของรถจักรยานยนต์
ที่ตำรวจเป็นผู้ที่สืบว่าเส้นทางทั้งการหลบหนี
รถจักรยานยนต์ลักษณะมันต่างกับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่
สีแดงขาวคันอื่นของคนอื่นอย่างไร
เขาก็มีหลักฐานออกมานะครับว่ารถจักรยานยนต์ที่คนร้ายใช้เนี่ย
ล้อแม็กซ์ลายห้าก้านสีดำมันเหมือนกัน
แต่ที่มันแตกต่างจากรถจักรยานยนต์ของคนอื่น
ก็คือสติ๊กเกอร์ที่ติดที่บังโครนหน้านะครับ
แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ด้านหน้ารถสองข้าง
ส่วนท้ายรถรถคันที่ก่อเหตุไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน

ด้านบนกรอบสะท้อนแสงด้านล่างก็มีส่วนที่ไม่สะท้อนแสง
เขาก็จริงแล้วรถจักรยานยนต์ของคนร้ายที่สำคัญก็คือ
มีสติ๊กเกอร์ติดอยู่ด้านหน้า
แล้วก็ไอ้แถบสะท้อนแสงนี่แหละนะครับ
ตำรวจจริงเขาก็รู้แล้วล่ะว่าเป็นรถคันนี้
แต่ก็ต้องเอาให้แน่ชัดก่อน
คืออย่างที่บอกว่าตำรวจจริงรู้ตัวคนร้ายมา
ตั้งแต่สามวันหลังเกิดเหตุแล้ว
แต่รวบรวมพยานหลักฐานอยู่

ที่จะให้คนร้ายดิ้นไม่หลุดแล้วก็รวบตัวได้
นะครับ อ้าว ครบหรือยังพวก
อีกอันหนึ่งที่เขาบอกว่าคนร้ายถือมีดด้วย
ถือมีดตกลงแล้วนะเรื่องถือมีดเนี่ย
ตำรวจก็ต้องเคลียร์เรื่องนี้เหมือนกันนะ
เพราะว่ามีช่วงหนึ่งในวงจรปิดบอกว่า
เห็นคนร้ายถือบางอย่างในมือเป็นมีดหรือเปล่า
ตำรวจเคลียร์เรื่องนี้บอกว่าไม่ใช่มีด
แต่เป็นพวงกุญแจที่อยู่ในมือซ้าย
ระหว่างก่อเหตุนั่นเองนะครับ
อกจากนั้นวัตถุพยานต่างที่
ตำรวจรวบรวมมาแล้วก็เอามาให้สื่อได้ดู
ตั้งแต่ห้องแถลงข่าวเมื่อเช้านี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของปืนทองนะครับ
แล้วก็ในส่วนของรองเท้ากระเป๋า
ที่ถูกเอาไปเผาเศษชิ้นส่วน
ในส่วนของกระสุนที่เจอในรถบีเอ็ม
กางเกงลายพรางที่ถูกทิ้งไว้ระหว่างทาง
เสื้อถุงมือถูกทิ้งไว้ระหว่างทาง

ตำรวจเอามาเผยในห้องแถลงข่าวเมื่อเช้า

ครบนะสำหรับวัตถุพยานต่าง
ตอนนี้ขาดอย่างเดียวก็คือกระบอกเก็บเสียง
ใช่ค่ะถ้าหาเจอก็เรียกได้ว่าน่าจะเจอทุกอย่างครบถ้วน
ทั้งอุปกรณ์ทุกอย่างที่ใช้ในการก่อเหตุ
รวมถึงทองของกลางด้วย
เจ้าหน้าที่ที่เป็นนักประดาน้ำยังต้องทำงานอยู่

ไอ้ทองเนี่ยไม่เจอเพราะไปเจออยู่ที่
ใต้โรงรถที่บ้านพ่อของผู้ต้องหาแล้ว

เขาบอกว่าเขาโยนทิ้งในจุดตรงนี้แหละ
ใต้สะพานบางรจันทร์ที่สิงห์บุรีเหมือนกันนะครับ
ทีนี้สำหรับใครที่อาจจะพลาดฟังการแถลงข่าวของพบตร.
แล้วก็ทีมชุดฮานุมานทีมชุดสืบสวนทั้งหมดเลย
เนี่ยนะคะเมื่อช่วงเช้าเดี๋ยววันนี้ไล่เรียงให้คุณผู้ชมฟัง
โมงครึ่งบวกหน่อยก็แล้วกันนะคะ
มีการตั้งทีมแถลงชุดหน่วยสืบสวนหัวหน้าทีม
ที่เห็นใส่เต็มยศเนี่ยนั่นคือชุดฮานุมาน
เป็นครั้งแรกเลยนะที่เราเคยได้ยินชื่อชุดนี้
เราต้องบอกกันก่อนว่ามีใครบ้างเดี๋ยวแต่ละหน่วยงานจะน้อยใจ
พบตรแน่นอนเป็นผู้สั่งการผู้บังคับบัญชาใหญ่นะครับ
นอกจากนี้ก็มีรองพบตรพลตำรวจเอกชัยวัดเกรดวรชัย

รองพบตรอีกท่านหนึ่งพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์นะครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข

มีผู้ช่วยพบตรเมื่อกี้นะฮะ
ก็คือท่านพลตำรวจเอกสุวัสดิ์นะครับ

มีทีมสืบสวนกองปราบ
มีทีมสืบสวนสอบสวนกลาง
มีตำรวจภูทรลบบุรีเป็นหน่วยร่วม
มีทีมสืบสวนนครบาน
แล้วก็เมื่อกี้ก็คือ

จะไม่ครบขาดตกบกพร่องหน่วยไหนไปบ้าง

ใช่ค่ะจริงต้องบอกว่าเป็นการบูรณาการทั้งทหารแล้วก็ตำรวจด้วย
เพราะว่าวันเกิดเหตุจริงมีทหารหลายหน่วยเหมือนกันนะคะ
ที่เข้ามาช่วยเหลือดูแลผู้บาดเจ็บ
ซึ่งเรื่องนี้รองโฆษกตำรวจแห่งชาติ

คาดหวังเราเองก็คาดหวังว่า
จะได้เห็นและได้ยินคำตอบจากนายประสิทธิชัย

แต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้มาในงานแถลงข่าว
ต้องบอกตรงนี้ก่อนว่าถือเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะคะ
ว่าเขาจะมาร่วมในงานแถลงข่าวหรือไม่มาก็ได้
แต่ก็ต้องบอกว่าตำรวจเราก็ใจดีแหละเนาะ

ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์นะในการที่จะแถลงข่าวใหญ่แบบนี้

คือผู้ต้องหาถูกคุมตัวอยู่ที่กองปราบ

แล้วให้ผู้สื่อข่าวถามคำถาม

แล้วก็ถามต่อให้เลยบอกก๊อฟก๊อฟได้ยินใช่ไหม
ผู้สื่อข่าวเขาถามว่าทำไมต้องก่อเหตุครั้งนี้

มูลเหตุจูงใจคืออะไรนายกอล์ฟตอบว่า
อย่างแรกเลยครับก็เป็นปัญหาส่วนตัวแล้วก็เรื่องเงิน
เขาตอบแค่นี้ไม่พูดอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ
ทีนี้มันมีเขาเรียกว่าอะไรล่ะกระแสข่าวลือเนาะ
เขาคุยกันออกมาว่าจริงแล้วที่ก่อเหตุแบบนี้
ก่อเหตุเฮี่ยมโหดแบบนี้เพราะอยากตาย
อยากถูกวิสามันฆาตกรรมแบบมีเรื่องราวแบบมีสตอรี่แบบอยากดัง
ผู้สื่อข่าวเราก็ถามประเด็นนี้ นายกอล์ฟก็บอกว่าไม่จริง ใช่ครับ
ไม่ได้เป็นไปตามข่าวแต่มันทั้งหมดเนี่ยเป็นปัญหา

ถูกต้องทีนี้อีกหนึ่งคำถามที่สื่อถามสื่ออยากรู้ว่า
แล้วทำไมต้องยิงคน ทำไมถึงต้องยิงคนด้วย
ถ้าคุณจะมาประสงค์แค่ทรัพย์ยิงคนทำไม
คำตอบเขาตอบออกมาแบบนี้ที่ต้องยิงเพื่อ
แล้วเขาก็เงียบไป เงียบไปนานเหมือนกันเออเงียบไปนานเหมือนกัน
เพื่อเปิดทางหรือให้คนกลัว
ผู้สื่อข่าวถามต่อกันนะฮะมีการคิดไว้ล่วงหน้าหรือเปล่า
วางแผนไว้หรือเปล่าเขาบอกว่าคิดไว้ล่วงหน้าเหมือนกัน

แล้วเหตุใดนี่เป็นอีกคำถามหนึ่ง
ทำไมต้องยิงเด็ก คือตัวนายก
คือน้องไทตัน ก็ตอบมาบอกว่าผมก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องไทตัน
ที่ยิงไม่ได้ตั้งใจยิงเด็กเลย
คือเขาจะยิงรอปภคนแรกที่อยู่ที่ห้าง
ตั้งใจยิงรอปภ แต่ ใช่ครับ เพื่อเปิดทาง
แต่กระสุนน่าจะฉลับไปโดนเด็กไม่ได้ตั้งใจยิงเด็ก
คำถามต่ออีกนิดหนึ่ง แล้วทำไมถึงยิงพนักงานร้านทองถึงสี่นัด คุณกวางอะ
เขาบอกว่าตอนนั้นผมขึ้นไปบนตู้กระจก
ผมหันปลายกระบอกปืนไปที่ผู้หญิง
แล้วถุงมือมันขัดอยู่ที่ไกลปืน
พอดึงถุงมือขยับออกมันเลยกระตุก
มันเลยเป็นการยิงซ้ำเพราะถุงมือพันที่ไกลปืน
มันก็เลยทำให้กระสุนพุ่งออกไปอีกสองนัด
คุณผู้ชมลองดูภาพทางด้านขวา

นี่คือจังหวะที่อันนี้คือจังหวะแรกที่เขายิงคุณกวาง
แล้วดูจังหวะนี้เนี่ยค่ะคืออีกสองจังหวะที่เขายิงใส่คุณกวางสองนัด

แล้วก็เลยไม่แน่ใจว่าแล้วเขาเอามือข้างไหนในการพยายามดึงถุงมือให้มันให้มันหลุด

ในสิ่งที่เขาพูดอะเนาะถูกไหมว่าถุงมือมันไปเกี่ยวโกร่งไกล

แล้วก็ถามอีกเหมือนกันว่าถ้าต้องการแค่เปิดทางอะ ครับ
จำเป็นต้องยิงคนให้ตายเลยเหรอเขาก็

แต่เขาก็ตอบเหมือนเดิมอะค่ะว่า
ก็ต้องการเปิดทางต้องการให้คนกลัว
ถามว่า ทำไม ถึงต้องยิงลูกค้าหน้าร้านอีกสองคนนะนะ ไม่เข้ามา ใกล้
เขาบอกว่าจริงผมยิงไปที่ตู้กระจกทองสองนัด
ไม่คิดว่าลูกกระสุนจะไปโดน พนักงาน

ส่วนลูกค้าชายกับหญิงเขาก็เงียบไป

พอผมทำไปแล้วเหมือนอารมณ์มันหลุดไปแล้วครับ
ก็ไม่รู้ว่าอารมณ์อะไรที่มันหลุดไปแล้ว
แต่คือเหมือนมันเกิดขึ้นแล้วเขาก็เหมือนเลยตามเลยหรือเปล่า

แล้วทำไมถึงยังกลับไปใช้ชีวิตสุขสบาย
หรูอยู่สบายทำไมยังทำได้ ครับ

ผมก็พยายามทำตัวให้เป็นปกติที่สุด

ทุกครั้งที่เห็นข่าวก็เสียใจกับการกระทำของตัวเองเหมือนกัน
ตั้งใจว่ายี่สิบสี่มกราคมผมจะมอบตัว
ทีนี้คำถามโอ้โหอยู่บนหัวผู้สิทธิ์ข่าวเลย
ทำไมถึงต้องวันที่ยี่สิบสี่มกราคม
พบตรก็ถามแทนผู้สื่อข่าวไปถึงนายกอล์ฟ
ก๊อฟบอกว่าผมมีภารกิจที่โรงเรียน

และหลังจากนั้นผมอาจจะมอบตัวนะครับ
แล้วก็อีกคำถามหนึ่งรู้สึกผิดไหม
นายก๊อฟก็บอกรู้สึกผิดสำนึก
ดูข่าวว่าลูกกระสุนถูกเด็กผมสำนึก
และเสียใจกับการกระทำ
แล้วก็ลองฟังเสียงดู

การสัมภาษณ์การโฟนอินกับนายกอล์ฟ
สิบสอง นาทีนะ สิบสอง สิบสาม นาทีเนี่ยแหละครับตั้งแต่ ใช่ค่ะ
สิบเอ็ด ขออภัยตั้งแต่ สิบนาฬิกา
ห้าสิบสี่นาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีนะครับ
ตอนช่วงท้ายนายกอล์ฟขอปิดคำถามเอง
โดยบอกว่าผมขออนุญาตท่านผู้บังคับบัญชาครับ

รเนี่ย ผมขอตอบคำถามแค่นี้นะครับ
พูดแบบนี้สองรอบ แล้วก็ตัดสายไปเลย

หนึ่งจากปัญหาส่วนตัว แล้วก็หนึ่งเกิดจากปัญหาส่วนตัวครับ แล้วก็ ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทางด้าน การเงินของตัวเองครับ
การยิงผู้อื่นคือ ต้องการยิงเพื่อ วิ่งไปคุกเข่าด้านหน้าด้วยโทรศัพท์ตัวนึงวิ่งไปเลย ไปจับโทรศัพท์ ต้องการยิงเพื่อ
เปิดเปิดทาง

มีเหตุมีเหตุมีเหตุผลขัดแย้งหรือว่ามีความส่วนตัวกับคนในร้านทองหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องอีกไหมคะ อ่า

ผู้สื่อข่าวถามว่าทำไมถึงต้องยิงซ้ำ
ของผู้หญิงเนี่ยครับคือตอนที่ผมได้ ขึ้นไป
คือตอนตอนตอนที่ผมเนี่ยได้ขึ้นไปที่ตู้กระจกเนี่ย
ผมได้หันปลายกระบอกปืนไปที่ผู้หญิง
มันได้ยิงออกไปอีกสองนัดครับ
เอ่อเด็กเด็กนี่ผมไม่เห็นนะครับ
ตรงนี้ผมต้อง ไม่ได้ตั้งใจครับเรื่องการยิงเด็กนะครับ
แค่ยิงขู่ก็พอแล้วถ้ายิงเปิดทางที่ที่ก๊อฟพูดเมื่อสักครู่

ผมได้ยิงไปที่ตู้กระจกทองสองนัด
แต่ผมไม่ไม่คิดว่าลูกกระสุนเนี่ยจะ ไปโดนผู้หญิงพนักงานครับ
แล้วก็พอเจอผู้ชายกับผู้หญิง
พอเหมือนกับว่ากระทำไปแล้ว
มัน มันมัน เหมือนกับว่ามันอารมณ์มันมัน มันมันหลุดไปแล้วครับ
นึกรู้สึกสำนึกแล้วก็เสียใจกับการกระทำครับ
มีความคิดที่จะมอบตัวครับ
แต่ผมไม่ได้ปรึกษาอะไรกับเขาครับ
เพราะว่าการกระทำทั้งหมดนี่ผมทำแต่เพียงผู้เดียว
ไม่ได้ปรึกษาใครไม่ได้ไม่ได้คุยอะไรกับใครทั้งสิ้น
กะว่าหลังวันที่ยี่สิบสี่ผมจะมอบตัวครับ
ประมาณวันที่ยี่สิบสี่ครับผมถึงจะมอบตัวครับ
ทำไมถึงต้องเป็นวันที่ยี่สิบสี่
อีกชิ้นหนึ่งที่ผมจะต้องจะต้องทำให้นักเรียน
งั้น ผมขออนุญาตท่าน ผู้ประชา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอคำถามสุดท้ายนะครับ

ตอนที่เข้าไปเนี่ยการยิงปืนนัดแรกเนี่ยมันตั้งตั้งใจยิงหรือปืนลั่น
เออนัดแรกตั้งใจยิงครับท่าน

เขาต้องการที่จะยิงเพื่อเปิดทางครับ
เพื่อไม่ให้ใครต้องการเข้ามาใกล้เราครับ
แต่ลูกกระสุน ได้พลาดไปโดนน้องไตตันครับ

เอ่อ ต้องการเพื่อยิงเปิดทางครับ

แล้วน่าจะพลาดไปโดนน้องไตตันนะครับ
นะครับหลังจากที่มีการโฟนอินเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทางด้านของพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขรองพบตร.
ก็ถูกถามถึงเรื่องของการตั้งข้อหา

ตำรวจแจ้งข้อหานายกอล์ฟนายประสิทธิชัย
ผู้ต้องหาแปดข้อหาสำคัญคือหนึ่งฆ่าผู้อื่นโดย
ฆ่าผู้อื่นเพื่อตระเตรียมการ
หรือเพื่อความสะดวกในการกระทำผิด
ฆ่าผู้อื่นเพื่อจะเอาหรือเอาไว้
ซึ่งผลประโยชน์อันเกิดแต่การที่ตนเองได้กระทำผิด
หรือเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญาในความผิดที่ตนได้กระทำไว้
พยายามฆ่าผู้อื่นเพื่อตระเตรียมการ
หรือเพื่อความสะดวกในการกระทำผิดอย่างอื่น
คือชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธปืนและยานพาหนะเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ยิงปืนในพื้นที่หมู่บ้านและชุมชน
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านที่สาธารณะอย่างไม่มีเหตุอันควร
และไม่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธติดตัว
มีและใช้อาวุธปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้และ
มียุทธภัณฑ์ไว้ในครอบครองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
นี่คือทั้งแปดข้อหานะครับมันก็อยู่ในกลุ่มข้อหาก็คือหนึ่งฆ่า

แล้วก็สามมีอาวุธปืนนั่นเองนะครับ
แล้วก็รองพบตรท่านก็ยังเปิดเผยอีกนะครับว่า
ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหาใครเพิ่ม
เพราะนักข่าวถามว่ามีการพบว่ามีใครเกี่ยวข้องหรือเปล่า
เพราะว่ามีคำถามนี้ถามในกอล์ฟเหมือนกัน
ก๊อฟก็บอกว่าคือเขาเป็นคนทำเองไม่ได้ปรึกษาใครอะไรแบบนี้นะครับ
ก็รองผบตรยังบอกว่าเรื่องนี้ก็ต้องทำการสอบสวนต่อไป
แต่ตอนนี้ไม่ได้แจ้งข้อหาใครเพิ่ม
แล้วก็คิดว่านายกอล์ฟทำคนเดียวนะครับ
คุณผู้ชมครับเรามาดูอีกเรื่องหนึ่งเนาะ

คือจริงแล้วเนี่ยมันมีประเด็นที่ผู้สื่อข่าวถามในกอล์ฟด้วยนะคะว่า
แล้วที่มันมีประเด็นออกมาบอกว่าคุณไปเป็นกิ๊กหรือสนิทกัน

ก๊อฟปฏิเสธนะคะว่าไม่มีไม่เกี่ยวข้องไม่จริง
ทีนี้มันก็มีคนขุดภาพจากกล้องวงจรปิดออกมาอีกอะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา
เมื่อปรากฏภาพของนายประสิทธิชัย ที่ร้านทองแห่งนี้

นายประสิทธิชัยเขาแก้วผู้ต้องหาชิงทอง
พร้อมด้วยภรรยาสาวครูปอยนะค่ะ
ใส่เสื้อสีแดงเดินมาที่ร้านทองที่เกิดเหตุ
ภายในห้างโรบินสันลบบุรีนั่นเองนะครับ
กล้องนี้บันทึกภาพไว้ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาแปดนาที
ของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพัน

ว่ามีนางสาวธิดารัฐทองทิพย์หรือว่ากวางเนี่ย

เป็นหนึ่งในเหยื่อกระสุนของนายประสิทธิชัยยืนอยู่ตรงเคาน์เตอร์

เอาง่ายว่าคุณกวางเป็นคนขายให้ค่ะ
และมีรายงานข่าวออกมาว่าในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม
ที่ปรากฏภาพในกล้องวงจรปิดของร้านทองนี้นะครับ
นายประสิทธิชัยที่เดินทางมากับภรรยาสาว
ได้มีปากเสียงกับนางสาวธิดารัฐหรือกวางผู้ตาย
นางสาวธิดารัฐไม่ได้อยากจะพูดคุยกับลูกค้าทั้งสองคนนี้
ภาพกล้องวงจรปิดนี้นะครับเป็นหนึ่งในเบาะแสสำคัญอีกหนึ่งชิ้น
ที่ตำรวจจะต้องเร่งคลี่คลายประเด็นให้ได้
เพราะมีข้อมูลนอกเหนือจากเรื่องของการจี้ชิงทองแล้ว
อย่างที่บอกไปมูลเหตุจูงใจ
มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของชู้สาวหรือเปล่า
อันนี้กลายเป็นประเด็นที่ถูกขุดขึ้นมาอีกนะฮะ
ทีนี้มันมีข้อมูลออกมาอีกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เหมือนนางสาวธิดารัฐมีการโทรศัพท์พูดคุย

แต่ก็ไม่ได้รับการยืนยันนะคะว่าใครเป็นคนโทร
โทรหานายประสิทธิชัยหรือโทรหาภรรยา

ทะเลาะกันนานเกือบสองชั่วโมง
แล้วก็ทะเลาะกันเรื่องการเรียกร้องสิทธิ์อะไรบางอย่าง
ซึ่งตอนนี้ชุดสืบสวนก็เดินทางมาที่กรุงเทพ
เพื่อขอข้อมูลการพูดคุยโทรศัพท์ของทั้งคู่แล้วนะคะว่า
มันเชื่อมโยงกันหรือว่ามีอะไรเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าค่ะ

พ่อของนางสาวธิดารัฐหรือว่าคุณกวาง

แล้วบอกครอบครัวไม่เคยรู้จักนายประสิทธิชัย

และผมไม่เคยเห็นหน้าผู้ชายคนนี้
เราก็ยังไปถามกับพี่ชายของคุณกวางอีกค่ะ
พี่ชายเองก็พูดเหมือนกันเลยว่าเป็นไปไม่ได้
คือพี่ชายเพิ่งจะให้สัมภาษณ์ต่อสื่อ

มีข่าวมาว่ารู้จักกับนายประสิทธิชัยผู้ต้องหา
พี่ชายบอกว่าไม่เป็นความจริง
ครอบครัวไม่เคยรู้จักหรือเห็นหน้านายประสิทธิชัยมาก่อน
ซึ่งการนำเสนอข้อมูลนี้ส่งผลให้ครอบครัวเครียดมาก

และส่วนตัวเชื่อว่าตำรวจไม่ได้จับแพ้แน่นอน
เพราะมีหลักฐานที่ชัดเจน
ส่วนกรณีที่นายประสิทธิชัยผู้ต้องหาเนี่ย
โฟนอินและให้ข้อมูลบอกว่าที่ต้องยิงนางสาวกวาง
จนเสียชีวิตแล้วก็ยิงเข้าไปตั้งสี่นัดเนี่ยนะครับ
บอกว่าถุงมือไปขัดกับไกลปืน
พี่ชายของคุณกวางบอกว่าได้ยินประโยคแบบนี้
ออกมาจากปากของผู้ต้องหารู้สึกโกรธมาก
ชีวิตน้องของตนแค่ถุงมือเองเหรอ
ตนไม่เชื่อตนมองว่าเขาตั้งใจ
ตอนได้ยินเสียงสัมภาษณ์นั้นฟังแล้วเหมือนไม่สะทกสถานอะไร
และหลังก่อเหตุก็พาเมียไปเที่ยววันเด็ก
ในขณะที่ผมกับหลานอยู่ในงานศพ
เหมือนไม่รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป
คำให้สัมภาษณ์ล่าสุดของพี่สาวของคุณกวางผู้เสียชีวิตนะครับเพราะครอบครัวเนี่ยก็กลุ้ม
ใจมากขออภัยพี่ชายของคุณกวางผู้เสียชีวิตเนี่ยเพราะว่าครอบครัวก็กลุ้มใจมากกับข่าวเรื่องของชู้สาวเนี่ยนะฮะ ครับใช่ค่ะลองไปฟังเสียงพี่ชายกันหน่อยนะคะ
ผมกับน้องเป็นอะไรที่คุยคุยทุกเรื่อง
น้องทะเลาะกับแม่ทะเลาะกับแฟน

อันนี้ผมพูดอะไร พี่
ผมไม่เคยรู้จักแล้วน้องผมก็ไม่เคยรู้จัก
ณวันนี้ยืนยันว่ากวางไม่เคยพูดถึงตัวของประสิทธิชัยตรงนี้เลย
ไม่เคยครับ กวางไม่รู้จักแน่นอน
เขาก็บอกว่าทั้งเขาและครอบครัวก็เสียใจนะว่า
ทำไมถึงขุดคุยเรื่องนี้ขึ้นมาทั้งที่เขาคือผู้สูญเสีย
ทีนี้มันก็ยังไม่จบค่ะครับ
คนก็พยายามไปจับจ้องเรื่องของความสัมพันธ์นี่แหละ
แต่คราวนี้เป็นความสัมพันธ์ของนายกอล์ฟกับครูปอยภรรยานะคะ
แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่าเขารักตัวเองนะอ้อนเมียนิดนึง ครับ
ซึ่งก็มีเพื่อนมาคอมเมนต์แซวว่าโอ๊ยหวานมากสวีทมาก
แล้วก็มีครูปอยมาคอมเมนต์ตอบด้วย
เพื่อนเขียนคอมเมนต์ไว้บอกว่าแหมบอกรักขนาดนี้ต้องทำอะไรผิดมาแน่เลย
ครูปอยก็มาคอมเมนต์ตอบนี่ภาพนี้คือภาพนี้นะคะ
นี่เนี่ยเขารักตัวเองนะออนเมียนิดนึงคนก็มาคอมเมนต์กัน
เพื่อนคอมเมนต์ว่าบอกรักแบบนี้ทำอะไรผิดมาแน่เลย
ครูปอยมาคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์นี้ว่ารู้เหมือนอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้เราไปกันได้
เหมือนครูปอยกับเพื่อนผู้หญิงของเธอในกลุ่มของเธอก็จะแบบเมาแหม
งั้นพวกเราไปวันหลังเราไปกันเองกันแก๊งสาวดีกว่าอะไรอย่างนี้ยังยังไม่หมด
ยังไม่หมดยังมีอีกครูปอยยังไปตอบคอมเมนต์ของเพื่อนอีกว่า
ให้รู้ซะบ้างใครคือใครใครคือคนที่มีค่าไม่ใช่ของเล่นที่เล่นเล่นและทิ้งไปโอเคนะ
แล้วก็แท็กเฟซบุ๊กของนายกอล์ฟด้วย แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ตอบแล้วก็บอกว่า ครับ
พี่อะอยู่ใกล้ใกล้กันส่องให้บ้างนะ คนก็เลยจับจ้องว่า
คือคงมีปัญหากันแหละระหว่างนายกอล์ฟกับครูปอยแต่
ก็ไม่รู้ว่าคู่กรณีอีกคนบุคคลที่สามจะเป็นเรื่องบุคคลที่สามหรือเปล่า
หรืออย่างไรเป็นใครจากไหนที่ไหนอย่างไรอันนี้ยังตอบไม่ได้ อันนี้ก็ต้องย้อนไปคำตอบของรองผบตรนะฮะพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขนะครับที่บอกว่าเบาะแสทั้งหมดถือเป็นความลับในสำนวน

จะเป็นหลักฐานที่สำคัญในการทำสำนวนส่งฟ้องศาลต่อไป
เพราะบางอย่างมันก็อยู่ในความลับของสำนวน

ก็บอกไม่ได้เอาง่ายว่าก็บอกไม่ได้
แต่ว่าตำรวจเขาก็ทำงานอยู่
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นักเรียนในโรงเรียนที่จังหวัดสิงห์บุรีเนี่ย

เพราะว่าจากการที่มีการนำเสนอข่าวออกไป
ว่าผู้ต้องหาคือนายกอล์ฟเป็นผอโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรี

บางคนก็ไปตีความว่าเป็นผอโรงเรียนสิงห์บุรีหรือเปล่า
นายปราโมทเจริญสลุงเนี่ยหน้าตา

มองบางมุมคล้ายกัน
จนกระทั่งต้องมีการติดแฮชแท็ก

ที่ต้องเซฟปราโมทเพราะอย่างที่บอกนะครับ
เพราะว่าโลกโซเชียลบางครั้งเข้าใจผิด
คิดว่าโรงเรียนที่ผู้ต้องหาเป็นผู้มนวยการอยู่เนี่ย

แต่ว่าข่าวเนี่ยรายงานว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรี

แล้วด้านผอหน้าดันละไม้คล้ายกันเข้าไปอีก นะครับ

พวกเราเราต้องเซฟผอโรงเรียนของเรา
พอหนูเป็นคนดีธรรมธรรโมสุดไม่ไปปล้นทองหรอก
ฟังธรรมะจนจะบวชกันทั้งโรงเรียนอยู่แล้ว

ถ้าไม่ติดเป็นผอท่านเป็นเจ้าอาวาสไปนานแล้ว
ขนาดในวันมารับตำแหน่งยังเอายันมาแจกนักเรียนเลย
นี่คือผอของโรงเรียนสิงห์บุรีผอปราโมทเจริญส
นี่นี่คือยันหลักฐานหลักฐานการสวดมนต์ในวันแรกที่เข้ามา

มีหลายชีวิตมากค่ะที่ชีวิตเนี่ยสุ่มเสี่ยง
จากการตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้
ใช่นะครับล่าสุดทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับ

หลังมีคนเข้าใจผิดบอกว่าถือเป็นบทเรียน
ให้กับผู้บริโภคข่าวสารต้องมีสติ
และควรอ่านข่าวให้ละเอียดรอบครอบ
ขณะเดียวกันก็ขอขอบคุณข่าวครั้งนี้ที่ทำให้มีคนรู้จักโรงเรียนสิงห์บุรีของเรามากยิ่งขึ้นครับ

พี อาร์ โรงเรียนได้เลยฟังเสียงผอ.โรงเรียนสิงห์บุรีหน่อยนะฮะ
ความจริงก็คือความจริงนะเราไม่เราไม่ได้เป็นผู้กระทำแต่มันมันเป็นบทเรียนหนึ่งสำหรับผู้บริโภคข่าว
ก็คือเวลาอ่านข่าวต้องพิจารณา ซึ่งผู้สื่อข่าวขึ้นไปเนี่ยนะ กรณีที่ขึ้นไปนะคือขึ้นถูกนะครับ
มีคำว่าโรงเรียนที่จังหวัดสิงห์บุรี
เพราะฉะนั้นเวลาบริโภคข่าวตกคำว่าที่ลงไปมันก็เหลือแต่สิงห์บุรี
ผมมองว่าเพื่อทำให้คนที่บริโภคข่าวได้ได้ตระหนัก

ก็ต้องขอขอบคุณทางผู้สื่อข่าว
ที่ทำให้คนทั้งโซเชียลเนี่ยรู้จักโรงเรียนสิงห์บุรีครับ
ไม่ใช่พอปราโมทหรอกมีข้อความหนึ่งเขียนบอกว่า
แค่แกเดินมาเข้าแถวเคารพทงชาติแกก็หอบแล้ว
แกไปปล้นใครไม่ได้หรอก
สรุปแล้วพอปราโมทของโรงเรียนสิงห์บุรี
ท่านเป็นผอจริงท่านไม่ได้เป็นผู้ต้องหาแต่อย่างใด
แต่ทีนี้มันมีการโยงชื่อไปอีก
ปราโมทปราโมทโอ๊ตปราโมทหรือเปล่า
ไปกันใหญ่แล้วคุณ เนี่ยครับ

แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยโยงกันไปเรื่อยนะ
ส่วนอีกข้อความหนึ่งก็บอกเห็นแล้วตกใจหมดเลย
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่โอ๊ตของเรา
เฮียหนูไม่ผิดนะเฮียหนูเป็นคนดี
หยอกรักนะเฮียโอ๊ต
ก็ถือว่าเป็นข้อความในทวิตเตอร์ที่เขาบอกว่า
เอามาลดความเครียดในคดีนี้สักหน่อยหนึ่ง
เพราะว่าไหนคดีนี้ก็คลี่คลายไปได้แบบเต็มที่เหมือนกันแล้ว
จับแล้วแล้วก็ทำสำนวนส่งฟ้องศาล

ก็เป็นบทเรียนให้คนที่ติดตามข่าวด้วยนะคะ
ว่าอย่าเพิ่งรีบกระโตกกระตากแชร์อะไรยังไงไป
เพราะว่าคุณอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นได้นะ